คุณผู้ชมครับสามโรงงานคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีหายออกจากบ้านไป
ที่บ้านก็ออกตามหากันมีการโพสต์ให้คนช่วยตามหา
สุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพ
ถูกฆ่าไปหมกในร่องน้ำที่สวนคุณผู้ชมครับ
แล้วก็คาดว่าสามีเป็นคนทำ
ภาพนี้คือแม่ของผู้ตายไปเห็นร่างของลูกสาวนี่ลมจับเลย
มันเป็นภาพที่มันไม่น่าดูเลยแล้วก็แบบมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของเขา
นะฮะนางบุญชูบุญเนธอายุสี่สิบเจ็ดปีถึงกับเป็นลมล้ม
พับไปนะฮะเพราะว่าไปเห็นภาพศพลูกสาว

ยี่สิบห้า ปีนะฮะลูกสาวหายตัวไปแล้วก็ถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
ขึ้นมาจากร่องน้ำในสวนมะม่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ผู้ตายหายออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบหกสิงหาคม
นะไม่สามารถติดต่อได้นะฮะครอบครัวเองก็เลยขอให้ทางผู้ใหญ่บ้าน
หมู่เก้าในพื้นที่ช่วยกันออกค้นหาแล้วก็ไปแจ้งความคนหายไปที่
แล้วเอาศพไปหมกในร่องน้ำที่สวนมะม่วง
เมตรในท้องร่องสวนพบศพของนางสาววันนิดา
สภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำตาลกางเกงขาสั้นลายดอก
ห่อคลุมด้วยมุ้งนะแล้วก็ซุ้มไก่เนี่ยสีดำเนี่ยซุ้มไก่ชนสีดำเนี่ยคลุมเอาไว้หมกเอาไว้ในร่องน้ำ
แล้วก็ทับด้วยกิ่งมะม่วงอำพรางอีกทีหนึ่งนะครับ
สอบถามเบื้องต้นนายบุญชูนางบุญชูนะฮะซึ่งแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ลูกสาวทำงานเป็นสามโรงงานอยู่ที่อายุทยา
ปกติก็อยู่บ้านกับสามีชื่อว่าในเมฆสุขคำหรือว่าในตั้มอายุสามสิบสองปี
จากนั้นเนี่ยสิบหกสิงหาคมติดต่อลูกติดต่อไม่ได้ลูกหายไป
แล้วนายเมฆสามีก็หายไปด้วย
ส่วนตัวเลยคิดว่าในเมฆน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุ
เนื่องจากว่าลูกสาวเนี่ยเคยพยายามจะเลิกจะตีจากจากผู้ชายคนนี้
ทำให้สามีหึงหวงไม่พอใจสุดท้ายคาดว่าทำร้ายลูกสาวจนตาย
ก่อนจะไปพบศพแล้วก็เอาศพไปซุกซ่อนแบบนี้ในสวนมะม่วง
แล้วสวนนี้พ่อของในเมฆเป็นคนรับจ้างเฝ้าสวนเองด้วย
ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อเองจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
ทางด้านของนายบรรยายรักคำอายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะหมู่ที่เก้า
ตำบลบ้านพรานก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยตนเองกับทางด้านของเจ้าของสวนกับชาวบ้านเองเนี่ย
ช่วยกันออกค้นหาที่สวนนี้แต่ก็ไม่เจอจนกระทั่งช่วงสายวันนี้เอาใหม่
ไปค้นหาอีกรอบให้มันลึกกว่าเดิมครับเดินเข้าไปในสวนลึกกว่าเดิม
ห่างเข้าไปอีกเข้าไปอีกประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าเมตรได้
เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากกิ่งไม้นะฮะมีการตัดกิ่งไม้ปิดสุมสุมเอาไว้อำพรางเอาไว้
ไปคุยดูโอ้โหพอดึงกิ่งไม้ออกมาเห็นเป็นร่างของคนตายอยู่คุณผู้ชม
ก็เลยขุดขึ้นมาจากนั้นก็ไปพบศพผู้เสียชีวิตถูกห่ออะไรต่างนานาแล้วก็ฝังดินอำพรางเอาไว้นะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกมงคลภูวประภาชาตินะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยทราบบ่อแสผู้ต้องสงสัยแล้วแล้วก็จะติดตามในเมฆสามีของผู้ตาย
ซึ่งตอนนี้ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย
มาสอบปากคำขยายผลตามขั้นตอนของกฎหมายอันนี้ภาพของผู้ต้องสงสัยนะครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นญาติก็นำไปส่งนิติเวศ
เพื่อไปหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปครับ